เรื่องนี้ก็เป็นหัวอกของคุณแม่ค่ะคุณแม่อายุเจ็ดสิบนะคะเหตุการณ์ที่บุรีรำ ครับ
ลูกชายไปกดเงินของคุณแม่สามแสนกดเงินแล้วเอาไปทำอะไรบ้าง
เอาไปโปรยในตลาดค่ะโปรยเงินเนี่ยโปรยเงิน
คนแถวนั้นก็มาเก็บเงินนี่นี่คือโปรยเงินจริงนะ
ที่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ใช่ค่ะโปรยเงินไม่พอ
ไปซื้อของไปแจกชาวบ้านแจกคนนั้นคนนี้นี่นี่คนก็ไปเก็บเงินกันแล้ว อ่า
แม่บอกแต่นี่มันเงินแม่แล้วลูกชายแอบกดเงินไปไม่บอกแม่
แล้วเอาไปแจกไปโปรยแบบนี้แม่แจ้งความนะคะ
แล้วก็พยายามจะเอาเงินกลับคืนมาพี่อุ๋ย
กลับขึ้นมาได้เท่าไหร่รู้มั้ย สองพันเก้า เท่าไหร่ฮะ
กดไปสามแสน ได้กลับมาสอง โรยเป็นแสนเลยนะ
นี่คือกล้องวงจรปิดในตลาดสดเทศบาลสตึกนะคะ
ที่บุรีรำค่ะเนี่ย วิ่งวิ่งตามกันใหญ่เลย
ค่ะในปุ่งค่ะผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเก้านะคะ
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วโปรยเงิน โอ้โห
ก็แบบเหมือนทำบุญมองอีกมุมใช่ไหมทำบุญทำทาน
ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้นี่มีคนมาให้เงินอะ

ก็ไปเก็บเงินอะหนึ่งแสนเก้าพันบาทค่ะที่โปรยค่ะ
อีกสองแสนนี่ไปซื้อของจ่ายแจกจ่ายชาวบ้านค่ะครับ
คุณแม่สมหวังสมบัติอายุเจ็ดสิบไปแจ้งความสพสตึก
ตำรวจติดตามเงินกลับมาได้
ปุ่งลูกแม่สำนึกผิดสำนึกผิดแล้วทำยังไง
ไปกราบขอโทษแม่ ไปกอดแม่ไปบอกว่าผมสำนึกผิดแล้ว
กับสิ่งที่ทำลงไป แม่บอกว่าแล้วแม่จะทำยังไงอะเนี่ย
กราบแม่แบบนี้ สงสารลูกอะแต่แม่บอกว่าถึงแม้จะเก็บมาเลี้ยง
ครับแต่แม่ก็รักนะใครก็ได้ช่วยที
เอาลูกคนนี้ไปอบรมสั่งสอนหน่อยได้ไหม
ล่าสุดในปุ่งบอกว่าเอาจริงนะไอ้เรื่องทั้งหมดมันไม่ขนาดนั้น
ฟังก่อนเงินที่กดออกมาสามแสนกว่าบาทจริง
แต่ก่อนที่จะไปหวานเงินตามที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
ไปซื้อของทำบุญให้พ่อก่อนนะ
เงินที่เอาไปหวานไม่ถึงแสนที่เป็นข่าวเวอร์ไป
แล้วเงินที่เหลือเนี่ยไปซื้อข่าวสารอาหารแห้งไป
ให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านมารับฟรี
ก็แบบทำบุญอะ แต่ไม่กล้าบอกแม่

กลัวโดนแม่ด่าถ้าทำบุญก็ต้องเอาเงินตัวเองเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
ไปขโมยเงินแม่ไปทำบุญมันไม่ได้เนาะ

ถามว่าแล้วทำไมต้องไปทำบุญไปแจกเงินโปรยเงินแบบนี้ล่ะ
ในปุ่งบอกว่าผมมาบนเอาไว้กับท้าเวทเท้าสุวรรณคราชอืม
ถ้าถูกลอตเตอรี่จะเอาเงินไปแจกชาวบ้าน

แล้วถูกจริงเนี่ยสิบหกเมษายนเขาถูกจริงอะ

เขาบอกว่าก็อยากจะให้แม่มีส่วนร่วม

แต่เขาบอกว่าผมมือหนักไปหน่อย
ตอนที่หนูถูกหวยตอนนั้นลูกก็ไปทำบุญหมดแล้ว
ลูกก็เลยมาเอาได้เอามาของแม่ไปถีเขาว่าเงินส่วนนี้จะให้แม่แม่มีส่วนร่วมด้วยเพราะว่าหนูจะไม่ทำอีกแล้วแบบนั้นเรื่องแบบนั้น ทำไมก็ไปวัดไปวัดไปวัดทุกวันเลย สงสัยปุ่งไม่กล้าบอกว่าถูกเท่าไหร่ นี่นี่นี่แต่ปุ่งเขาซื้อลอตเตอรี่ไปให้แม่นะพี่อุ๋ย
ปลอบขวัญเหรอ โอ้โหนี่ นี่ถ้าถูกสองใบสิบสองล้านมาจริง ปลอบขวัญแม่นะ เนี่ย
แม่คงจะให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไอ้งวดสิบหกเมษายนไม่รู้ปุ่งถูกกี่บาท
อันนี้ซื้อให้แม่งวด สิบหก พฤษภาคมใช่ไหมลุ้นนะคุณแม่นะว่าจะถูกไหมจะได้เงินคืนหรือเปล่านะ
แต่แม่ก็ยิ้มเห็นป่ะแม่ก็ยิ้มนะแม่ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็ผ่านไป
ถือว่ามันเป็นฝันร้ายไปก็แล้วกันลุ้นสิบหกพฤษภาคม เดี๋ยวเดี๋ยวสิบหกพฤษภานี่
ไม่รู้แม่จะยิ้มหรือเปล่า รอแม่รอตรวจรางวัลก่อนนะแม่นะ
แม่งวดที่แล้วถ้าถูกแค่ นี่เอาไปสามแสนนะ ไม่จริงๆถ้า
ถูกลอตเตอรี่อะก็ต้องเอาเงินตัวเองที่ถูกลอตเตอรี่ไปโปรยไม่ต้องไปเอาเงินแม่ โอ้โห